พระราชทานอาชีพให้กับประชาชนชาวไทยไว้อย่างมากมายด้วยนะครับ
รวมทั้งเรื่องของการเลี้ยงโคนมพระราชทานครับ
ทำให้เกษตรกรไทยนั้นอยู่ดีกินดี
แล้วก็สามารถลืมตาอ้าปากได้
รวมทั้งทำให้คนไทยมีนมสดบริโภคกันในประเทศด้วย

ทุกเช้ามืดสวัสดิ์สมรักจะลุกขึ้นมาให้อาหารโคนม
เพราะโคทุกตัวคือชีวิตและหัวใจที่สร้างให้เขามีอาชีพ
สามารถลืมตาอ้าปากได้มาจนถึงทุกวันนี้
สวัสดิ์เคยอาศัยในหมู่บ้านที่ห่างไกลไม่มีอาชีพติดตัว
ค่อยก่อร่างสร้างตัวจนเป็นเจ้าของพงศวัสดิ์ฟาร์ม
ฟาร์มโคนมที่ตั้งอยู่ในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี

เขาตัดสินใจมาสมัครเป็นนักเรียนฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
เพราะเห็นว่าพี่ชายที่มาเป็นนักเรียนฟาร์มก่อนหน้านี้
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มีที่ดินเป็นของตัวเอง มีบ้านอยู่ และมีวัวเป็นของตัวเอง
พอดีพี่ชายเขามาเป็นนักเรียนฟาร์มโฟนไทยเดนมาร์ก
ยุคแรกๆยุค รุ่นที่สี่เขามาอยู่ก่อนแล้ว
ในช่วงนั้นใครมาเป็นนักเรียนฟาร์มไทยเดนมาร์กเนี่ย
พอ ฝึกผ่านหลักสูตรเก่งแล้ว
รัฐบาลเขาจะสนับสนุนให้วัวห้าตัว
แล้วก็มีบ้านให้ บ้านหนึ่งหลัง
เขาก็แนะนำมาว่า อยู่บ้านเราเนี่ย
ทำให้ตายมันก็ไม่มีที่

ที่เขาสนับสนุนให้คนเลี้ยงวัว
เพื่อจะให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ให้มีน้ำนมบริโภคในประเทศ
เมื่อก่อนอาชีพเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพใหม่

เพราะโคนมที่นำมาเลี้ยงมาจากเมืองนอก

เพื่อเข้าอบรมหลักสูตรการเลี้ยงโคนมที่ถูกต้อง
ตามพระราชปนิษฐานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
หวังให้คนไทยได้บริโภคอาหารที่มีคุณค่า
และช่วยให้เกษตรกรไทยมีอาชีพที่มั่นคง
คือจริงๆอาชีพนี้เนี่ยมันเป็นอาชีพที่

วัวที่จะเลี้ยงในประเทศไทยได้
สวัสดิ์มีโอกาสได้รับพระราชทานที่ดิน
สำหรับการเลี้ยงโคนมตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก

เนื่องจากพื้นที่นั้นห่างไกลและธุรกันดาล
จึงหันไปเป็นนักพัฒนาส่งเสริมเรื่องการผสมเทียม
ที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย

เพื่อเป็นวิทยาธารให้กับเกษตรกรลายอื่น
หลังจากที่ เราอายุมากขึ้น
พอเป็นนักส่งเสริมพอมีอายุมากขึ้น
เราก็ต้องเตรียมตัวของเราละ

แต่ตอนนี้เราต้องมา ทำยังไงก็ได้

เราก็ต้องมาเก็บรายได้จากมันทุกอย่าง
ฟาร์มของสวัสดิ์เริ่มจากเลี้ยงวัวสามตัว
พร้อมกับคอกวัวที่สร้างจากโครงเหล็กมือสอง
เมื่อเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

พร้อมกับปรับปรุงฟาร์มให้มีมาตรฐานมากขึ้น

ถ้าถ้าทำให้ถูกหลักถูกวิธีการ

เราต้องต้องใส่ใจมันนิดนึงให้วิชาการเข้าไป
ตอนนี้คนที่เขาซื้อนมบริโภค
เขาก็ต้องการนมที่มีคุณค่าทางอาหาร
สวัสดิ์ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

และความเป็นอยู่ที่มั่นคงให้เกษตรกรนับร้อยนับพันชีวิต

ยังเป็นที่ยอมรับของคนในวงการโคนมด้วย
เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยั่งยืน
เป็นอาชีพที่พอเพียงและได้อยู่บ้าน
ดูแลทรัพย์สินตัวเองนะฮะ
ไม่จำเป็นต้องไปลำบากที่อื่นได้ถ้าเราทำ
ถ้าไม่มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เนี่ย
ก็คงไม่ไม่ไม่มีชื่อผมปัจจุบันนี้
ไม่มีอาชีพนี้ที่ทำให้ผมได้อยู่ได้นะ

ก็ไม่ลืมนึกถึงพระองค์ท่านตลอด